คุณผู้ชมคะดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยกับเหตุอุกอาจ
เมื่อวานเราก็รายงานไปกรณีที่แฟนเก่าเนี่ยบุกไปที่โรงเรียน
แล้วก็ไปยิงธุรการสาวยิงเข้าสามนัดเลย
อาการของเธอเป็นยังไงบ้างวันนี้มาตามความคืบหน้ากันนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเล่าให้คุณผู้ชมฟังสักนิดนึงละกันค่ะ
ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนอนุบาลเอกชน

คนที่โดนยิงเนี่ยคือเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการวัย ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ชื่อว่านางสาววันเพ็ญหรือว่าเปรี้ยว
โดนยิงสามนัดเข้าที่หน้าอกสองนัด
ที่ท้องนัดหนึ่ง อาการสาหัสเลยนะคะ ใช่ ครับ เป็นเหตุอุกอาจมากๆนะคุณนะ เพราะว่าจอดยิงอยู่หน้าโรงเรียนเลยอะ แล้วคนที่ยิงเนี่ยคือนายวรวุฒิบุญรัตนวิชัยหรือว่าในป๊อป
เป็นอดีตแฟนเก่าค่ะเลิกรากันไปไม่นานหลังจากที่ในป๊อปลงมือยิง นางสาวเปรี้ยวแล้วใน

ใช่ค่ะแล้วทีนี้ตอนแรกที่พาดหัวข่าวว่ายิงที่โรงเรียนอนุบาล
หวั่นใจเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนักเรียนหรือเปล่า
วันนั้นเนี่ยโรงเรียนปิดไม่ได้มีการเรียนการสอนนะคะ
เพราะว่าโรงเรียนเขาก็ปรับปรุงทำป้ายทาสีใหม่อยู่
มีแค่ช่างรับเหมามีคุณครูมาทำหน้าที่ที่โรงเรียน
ทีนี้จากข้อมูลเราก็ทราบว่าตัวของ นางสาวเปรี้ยว
เคยทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้มาสองปีที่แล้ว
แล้วก็ลาออกไปไปทำธุรกิจส่วนตัวได้ เจ็ดแปด เดือนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็สมัครกลับมาทำงานอีกรอบนึง
วันที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เป็นวันแรกเลยนะที่เริ่มทำงาน
คิดดูสิมาทำงานวันแรกโดนแฟนเก่ามายิง
พยานหลักฐานเนี่ยกล้องวงจรปิดของโรงเรียนมีไหม
เขาบอกว่ากล้องวงจรปิดของโรงเรียนมี
แต่ว่าหันหน้ากล้องไปที่ตัวอาคารเรียน
คือหันเข้ามาในโรงเรียนไม่ได้หันเข้าไปตรงประตูหรือว่าตรงถนนนะ
เพราะว่าคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดริมทางแล้วก็ยิงเข้ามานะฮะ
แล้วตำรวจเขาก็ไปตรวจหาว่าจะมีปลอกกระสุนปืนไหม

ก็เลยคิดว่าในป๊อปผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจจะใช้พวกปืนลูกโม่หรือเปล่า
แล้ววันนี้เนี่ยนักข่าวของเรานะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากตำรวจ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ศาลออกหมายจับในป๊อปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วชุดไล่ล่าเนี่ยก็กำลังตามตัวอยู่
กำชับเจ้าหน้าที่ด้วยว่าต้องทำแบบระวังเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าในป๊อปเนี่ยก็มีอาวุธปืนอยู่ตอนนี้
แล้วอาการของนางสาวเปรี้ยวตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
เราไปคุยกับปู่ของคนเจ็บค่ะคุณปู่สมจิต
คุณปู่เล่าให้ฟังว่าหลานปู่เนี่ยนะ
เพิ่งจะกลับมาคบกับนายป๊อปได้สามเดือนเอง
เคยมาบอกญาติที่บ้านว่าเดี๋ยวจะมาขอมั่นหลานนะ
แต่ว่าปรากฏว่าป๊อปไม่มาตามนัดอันนี้คือคุยกับปู่นะ
ส่วนป้าสะพ้ายป้าสะพ้ายบอกว่า
ตัวของเปรี้ยวน่ะมาเล่าให้ป้าฟังนะ
ว่าป๊อปไม่มาแล้วป้าเดี๋ยวหนูจะไปเคลียร์กับเขาเอง
เปรี้ยวเนี่ยโดนป๊อปพาไปทิ้งไว้ที่ป่าช้าแล้วยึดมือถือไว้ไง
ตามเนื้อตามตัวเปรี้ยวมีแต่ร่องรอยการถูกทำร้ายอะค่ะ
แล้วถามว่าป้าสะพ้ายรู้ไหมว่าที่เป็นความโกรธแค้นกันที่ป๊อปก่อเหตุแบบนี้
มาจากอะไรบอกน่าจะเป็นเรื่องของหึงหวงด้วยหรือเปล่าหรือว่า
เรื่องที่ป๊อปไม่พอใจที่ตัวเปรี้ยวบอกเลิกค่ะ บอกว่า ป้า มันลวงหนูไป มันเอาหนูไปปล่อยไว้ที่ป่าช้าแล้วมันเอาโทรศัพท์ของหนูไปเหมือนว่าความหึงหวง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจก็กำลังตามหาตัวในป๊อปอยู่นะคะ
มีหมายสารออกมาแล้วคาดว่าจะได้ตัวเร็วๆนี้นะคะ ใช่ครับ